ไปต่ออีกที่หนึ่งค่ะที่สกลนครค่ะ
รถฟอร์จูเนอร์สีขาวพุ่งเข้าไปแบบนี้
ทะลุกำแพงวัดบ้านเหล่าปอแดง

รถฟอร์จูเนอร์เองด้านหน้าก็พังยับค่ะ

ประมาณตีสองได้ยินเสียงรถวิ่งแล้วก็ได้ยินเสียงดังโครม

พอมาดูรถพุ่งชนกำแพงทะลุกำแพงไปแบบนี้เลย
คนขับบาดเจ็บเล็กน้อยหลังจากนั้นคนขับหายแวบไปเลย
ไม่ใช่ผีนะคะแต่หายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
คงจะหลับในแล้วก็ขับรถพุ่งชนแล้วคงกลัวความผิดหรืออะไรไม่รู้หายไปเลย
คือทิ้งรถไว้เหมือนกันเหรอ เออ ใช่ชนเสร็จแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้
ชาวบ้านบอกว่าคือพอออกมาดูก็เห็นว่ารถมันค้างอยู่แบบนี้

ชาวบ้านเขาเลยกลัวเรื่องของอาถรรพ์ว่าจะเกิดอาเภษอะไรหรือเปล่า
เพราะนี่คือเจดีอัฐิบรรพบุรุษที่เป็นที่เคารพของชาวบ้านนะคะ
เขาเลยบอกว่าคงต้องทำบุญใหญ่กันแล้วละมั้งทีเนี้ย
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็จะเป็นสถูปโกรธอัฐิของสี่ครอบครัว
ชาวบ้านเขารู้แหละใครเป็นคนขับอะ
แค่ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความเท่านั้นเอง

จะมาเจรจาชดใช้ค่าเสียหายไหม

ใช่เขาจำกันได้อยู่แล้วค่ะ แต่ยังไม่ทันได้คุยกัน กับเจ้าของรถ เดี๋ยวมันก็ต้อง มาคุยกัน
แล้วว่ามัน ให้เจ้าของรถมาคุยกันกับ กับตานี่อันนี้ซุ้มกองนี่ มันห้าหกคน เพื่อนตานี่ก็มี แม่มีลูกสาว ลูกชาย แล้วยายนางมีแต่เราผู้เดียว และตัวนี้ก็มี ญาตินามสกุลเดียวนี่